คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อเลยดีกว่า
นะคะไหนก็อยู่ในเรื่องของสายมูกันแล้วนะ
ก๊อตจิรพัฒน์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
น้องเดินทางไปที่นครพนม
ไปกราบไหว้ขอพรกับปู่ศรีสัตนคราช

แล้วจะบอกเลยว่าที่ลานแห่งนี้นะ
พญาศรีสัตนคราชแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ

ขอพรกับองค์ปู่เพื่อความเป็นสิริมงคล

ก๊อตก็เล่าให้นักข่าวเราฟังนะว่า

จะถ่ายทำเอ็มวีเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า

สถานที่ถ่ายก็จังหวัดนครพนมนี่แหละ

ซึ่งหลังจากที่น้องกราบไหว้ขอพรท่านเสร็จ

ขอลาบมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
เลขที่หนุ่มก๊อตจุดได้ก็นี่แหละ
คุณผู้ชมดูแล้วก็ให้เห็ง

พี่อ๊อฟสุพนัทของเราขยัน
เข้าวัดทำบุญมากพ่อกระรอกน้อยของดิฉัน
นะคะนี่แหละค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้

ส่องไปส่องมายกมือไหว้เลยค่ะ

นี่แหละค่ะก็ไปทำบุญกันที่วัดโบสถ์

วานนี้ทั้งไหว้หลวงปู่สมปรารถนาแล้วก็มีตีคล้องขอให้ชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไป
รวมไปถึงขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราสามสาวเนี่ยไม่ได้ไปทำบุญกับเขา ค่ะ
แต่สัมผัสได้ไม่ใช่ว่าเขากวดน้ำมาถึงนะ สัมผัสได้ถึงความอิ่มเอมอิ่มบุญคุณผู้ชมค่ะ
ในเรื่องของตัวเลขพี่อ๊อฟฝากมาเหมือนกันนะเลขจากการทำบุญครั้งนี้พี่อ๊อฟฝากมานี่
เจ็ดมันตรงกับอายุ อายุของอ๊อฟสุพนัทปีนี้ สามสิบเจ็ด แล้วค่ะ เอาล่ะ
นะคะก็เลขอายุหลาย ๆ ท่านเลยป่าเจเลเมื่อสักครู่ หกสิบแปด คุณออฟ สามสิบเจ็ด ก็ตรงกับเลขที่ล้วงมาพอดีนะคะ